คุณผู้ชมคะอย่างที่ที่ฉันบอกไปต้นรายการว่าทีมข่าวของเราพยายามติดต่อกับคุณปอ
แล้วตอนที่ติดต่อคุณปอก็ตอบกลับมาด้วยนะ
ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้อะไรล่ะ
เพราะว่าคุณปอส่งคลิปนี้มาให้ทางทีมข่าวไทยรัฐที่เดียว
คลิปไปทำบุญค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพล่าสุดที่เกิดขึ้น
คุณปอไปกับใครไปกับคุณโรเบิร์ตค่ะ
คุณเบิร์ตนี่คนนี้คุณเบิร์ตนะกวดน้ำกันอยู่เนี่ยฮะ
ใช่ค่ะตอนประมาณเจ็ดโมงค่ะ
คุณปอกับคุณโรเบิร์ตก็ไปทำบุญตักบาท
ถวายสังขทานไปกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ย
ให้กับคุณตังโมนี่คือที่วัดพระปฐมเจดีราชวรมหาวิหารนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
แล้วก็เนี่ยค่ะใส่เสื้อสีขาวมา
พอทำบุญอุทิศส่วนกุศลเสร็จก็พากันตระเวนไหว้พระ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั่วทุกพื้นที่ของบริเวณวัดเลย
หาที่ยึดเหนียวจิตใจสร้างความสบายใจ
เพราะว่าช่วงนี้กระแสข่าวต่างมันมาเยอะเหลือเกิน
เพราะว่าคุณปอเองก็ยอมรับนะว่าพอเจอกระแสข่าวต่าง

คือปอเขาบอกผมไม่ไหวเลยผมก็ไม่ไหวนะ
อันนี้เป็นภาพล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ